คุณผู้ชมข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่านางเอกสาวคนหนึ่ง
พาคุณแม่หอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่บ้านพระเอก
รูปร่างสูงใหญ่คนนึงหลายคนคาดเดากันนะคะว่า
อาจจะเป็นเคนภูมิหรือเอสเตอร์สุปีรีลา

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเอสเตอร์เขาออกมาปฏิเสธข่าวเมาส์ที่ว่า
เธอเป็นนางเอกหน้าสวยควงคุณแม่หอบผ้าไปอยู่บ้านพระเอกสูงใหญ่หน้าหล่อ
ล่าสุดค่ะถึงคิวของเคนภูมิต้องออกมาชี้แจงบ้าง
ครับมันก็ไม่มีอะไรครับไร้สาระมากครับไม่พูดอะไรดีกว่า
ครับ ให้มันจบๆไปครับ ขอบคุณครับ มีความขึ้นเบา เขาบอกว่าไม่พูดอีกแล้วนะครับ ให้มันจบจบไป
คือคุณเคนกับคุณเอเชอร์เนี่ยอาจจะจบแต่ว่าชาวโซเชียลจะจบหรือเปล่า
แต่อย่างที่ก่อนหน้านี้เอสเตอร์เองก็บอกอยู่เหมือนกันว่าเขาก็มีไปมาแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่อะไรแบบนั้น
คนเป็นแฟนกันก็มีบ้างไปแวะไปหา
ธรรมดาของคนคบกันนะ